How, how many of you? Thirteen. จากการรับรายงานล่าสุดจากหน่วยซีลเราพบน้องทั้งสิบสามคนปลอดภัย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ก็ขอให้ดวงวิญญาณท่านนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แล้วท่านจะอยู่ในใจของพวกผมตลอดไป ขอบคุณครับครั้งหนึ่งที่เคยได้ช่วยชีวิตพวกผมทั้งสิบสามคนไว้ก็ ขอให้ท่านไป
สู่ภพภูมิที่ดี ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี สวัสดีครับ ข่าวเที่ยง สวัสดีค่ะ
ไทยรัฐขอของเรานะฮะขออนุญาตที่จะอาลัยแก่คนดีที่จากไปนะฮะก็คือผู้ว่าหมูป่าหรือว่าผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรนั่นเองนะครับ ด้วยบทเพลงคนดีไม่มีวันตายนะฮะเพราะว่า สิ่งที่ท่านผู้ว่าทำไว้เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
จะถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยได้จดจำจากเหตุการณ์ระดับโลก ก็คือการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตหมูป่าอะคาเดมี่นั่นเองนะครับ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นด้วย เอ็ม วี เนี่ยทำให้ความรู้สึกตอนปี หกหนึ่ง มันย้อนกลับมาทั้งหมดเลยนะ
ที่เราตามข่าวกันตลอด สิบเจ็ด วัน
ใช่ครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาตอนช่วงนี้แหละฮะ
ธรรมดาของทุกปีนะในช่วงนี้จะต้องมีการย้อนกลับไป
คือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี สองพันห้าร้อย
เป็นวันที่สิบสามหมูป่าหลงเข้าไปในถ้ำ
และนั่นแหละครับเป็นวันที่ผู้ว่านโรงศักดิ์เปิดปฏิบัติการ
ในการที่จะช่วยเหลือสิบสามชีวิตให้ออกมาให้ได้
ตลอด สิบเจ็ด วันนะคะที่เราเกาะติดภารกิจกันไทยรัฐทีวี
เป็นอีกหนึ่งช่องที่ล้มผังรายการ
แล้วเรารายงานข่าวนี้แทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จนวันที่วันที่สิบกรกฎาหกหนึ่ง
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พวกเราดีใจมากนะ
หลายคนที่ดูข่าวน้ำตาคลอน้ำตาไหล
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสาม มิถุนาหก

และเรามาได้ยินข่าวการจากไปของผู้ว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด คือเมื่อวานที่ผ่านมา
จริงช่วงนี้เราก็ต้องนำเสนอเรื่องราว
ของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แล้วก็เหตุการณ์โลก
ก็คือการช่วยเหลือหมูป่า สิบสาม ชีวิต
แต่กลับกลายว่าปีนี้เราต้องนำเสนอเรื่องราวการสูญเสีย
ผู้ว่านโรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีบางสิ่งที่ทางผู้ว่านโรงศักดิ์ได้สั่งเสียเอาไว้นะครับ
สั่งเสียเอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็เป็นเจตจำนงของท่านที่อยากจะได้อันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ประดิษฐานอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
เพื่อที่จะนำกลับไปไว้ที่สารหลักเมืองที่มีการบุรณะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ดังนั้นครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตที่จะพูดถึงภารกิจ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับที่ศาลหลักเมืองปฐุมธานี
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
เป็นประธานในพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลหลักเมือง
ประดิษฐานณศาลหลักเมืองปฐุมธานีนะครับ

คือก่อนหน้านั้นที่สารหลักเมืองปฐุมธานี
มีการบูรณปฏิสังขรเพื่อให้แล้วเสร็จ
และจริงแล้วทางผู้ว่าปฐุมก็คือผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ย
จะเป็นคนที่อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ
ไปยังศาลหลักเมืองที่บูรณะแล้วเสร็จ
แต่ว่าท่านมาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะคุณ

ด้วยการยกพวงมาลัยขึ้นไหว้
ขณะที่ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช

บอกว่าขอให้ทุกคนชาวปฐุมธานี
ร่วมกันอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้
ลงมาปฏิสถานที่ศาลหลักเมืองปฐุมธานี
ซึ่งบูรณปฏิสังขรเรียบร้อยแล้ว

พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน
ได้ร่วมพิธีในคำสั่งเสียสุดท้าย

สำหรับพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้
พระครูประหลัดสุวัสดิ์วิสุทธิสารคุณ
เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมาราม

จากนั้นนะครับนายอดิเทพรองผู้ว่า

ได้จุดทูปเทียนบูชาพระรัตนไตย
กล่าวคำขอขมาและอัญเชิญพระพุทธรูป
ประจำศาลหลักเมืองปฐุมธานี

กรอบรูปพระสยามเทวธิราช
พระการชัยศรีพระคลัง
จากห้องปฏิบัติการของผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ตั้งขบวนแล้วก็แห่เคลื่อนจากสารากลางจังหวัดปฐุมธานี

เวียนทักษินาวัดรอบสารหลักเมืองสามรอบ
ก่อนที่จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์

โดยที่มีคณะรำมอนจากสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายมอน

ร่วมรำถวายสารหลักเมืองครั้งนี้นะครับ
อกจากนี้นะครับทางจังหวัดปฐุมธานี
ยังได้นำพวงมาลัยดอกไม้
ซึ่งเป็นพวงมาลัยที่สำคัญนะครับ
ซึ่งผู้ว่านโรงศักดิ์ได้ร่วมถวายจิตอธิษฐาน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา

ใช่ค่ะ แต่ว่าพวงมาลัยดอกไม้นี้ท่านอธิษฐานจิต

ว่าขอให้มีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาประดิษฐานที่ศาลหลักเมืองนี้นะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ ป่วยอยู่ท่านก็เลยบอกมาเป็นข้อความว่า ได้โปรดอัญเชิญกลับมา
โดยท่านได้อธิษฐานพวงมาลัย เนื่องจากท่านมาไม่ได้ก็อธิษฐานพวงมาลัยแล้วให้พวกผมเนี่ยทั้งห้าท่านเนี่ยเป็นคนมาทำหน้าที่แทนแล้วก็อัญเชิญมาอย่างที่เราทุกคนเห็นทุกวันนี้แหละครับ นี่แหละครับผู้บริหารจังหวัดก็ต้องทำหน้าที่แทนนะฮะในการที่จะอัญเชิญตามคำสั่งเสียของ ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับด้านของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจ. ค่ะ
ปทุมธานีบิ๊กแจ๊สนะฮะบอกว่าถือเป็นความสูญเสียของคนปทุมธานี เพราะว่าโครงการต่างๆ ภายใต้การนำของท่านกำลังเดินหน้าไปด้วยดีนะครับแล้วก็มีโครงการใหญ่ๆ ที่กำลังรองรับความเจริญเข้ามาในจังหวัดเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตอย่างที่เราได้เรียนคุณผู้ชมไปนะฮะ ค่ะ
วันที่ผู้ว่านโรงศักดิ์เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็เป็นช่วงใกล้จะถึงวันครบรอบห้าปี
ที่เปิดปฏิบัติการ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกหนึ่ง
ย้อนถึงการรักษาตัวของผู้ว่านโรงศักดิ์กันหน่อยนะครับ
ซึ่งทางด้านผู้มนวยการโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
แพทย์วิสิตวามวานิสท่านเปิดเผยนะครับว่า
ผู้ว่านโรงศักดิ์ได้เข้ารักษาตัวจากโรคมะเร็งลำไส้
ที่โรงพยาบาลสิริราชตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่จริงผู้ว่านโรงศักดิ์ท่านป่วยด้วยโรคนี้
แล้วก็ร่างกายสู้ผอมมานานเหมือนกันนะครับ

แล้วก็จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน

ทางครอบครัวได้เตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
ณสาราพวงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน

วันนี้ก็ต้องดูพิธีในการเคลื่อนร่างของผู้ว่านโรงศักดิ์มาที่วัดด้วยนะครับ

เป็นที่รู้จักเมื่อครั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็เป็นเหตุการณ์หมูป่าอาคาเดมี่สิบสามคน
หลงในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมปี หกหนึ่ง นะครับ
ผู้ว่านโรงศักดิ์เป็นผู้มนวยการสถานการณ์
ที่สามารถบูรณาการบริหารหน่วยงานและภาคส่วนต่าง
จนได้ชื่อว่าเป็นผู้ว่าที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะฮะ
ได้รับฉายาเป็นผู้ว่าหมูป่าติดตัวมาตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับ
หลังจากนี้หลังจากนั้นไม่นานนะครับท่านได้ถูกโยกย้าย
ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวในปีหกหนึ่ง
ต่อมาปีหกสองท่านได้ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
และท้ายที่สุดนะครับท่านถูกย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันณเวลาที่ท่านจากไปนะครับ ค่ะ
ได้ชื่อว่าเป็นผู้ว่าที่ตรงฉินนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหน
ใครๆก็รักค่ะ จากนี้ไปเนี่ยคุณงามความดีของท่านก็ยังคงอยู่นะคะ